ส่วนงานแต่งงานที่เป็นงานที่รอคอยของคู่หนุ่มสาวเนี่ยนะคะ
ก็แน่นอนว่าทุกคนก็วาดหวังอยากจะออกมาให้สวยงามอย่างที่ตั้งใจ

ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เลยนะคะ
แต่ว่าสำหรับเจ้าสาวรายนี้เนี่ยเขาบอกว่าผิดหวังอย่างมากเลย
ไม่เหมือนกับที่คุยกันไม่เหมือนกับที่ตกลงกันค่ะ
อันนี้นะคะคือเรื่องที่คุณอุบลวันศรีจันโคตรนะคะ
เจ้าบ่าวก็เป็นคนติดต่อจัดการนะคะ
ส่งรูปตัวอย่างที่อยากได้ไปให้ตกลงรายละเอียดงาน
มัดจงมัดจำอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปรากฏว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเนี่ย
บอกว่าเขามาจัดสถานที่ตอนบ่ายคือนัดกันบ่ายสาม

ตอนแรกที่เราเห็นในในคลิปเนี่ยจะเป็นภาพที่
สิ่งที่สิ่งที่อยากได้ แต่สิ่งที่ได้จริงๆนี่คือในภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็น ครับ
ออร์แกไนท์มาตอนห้าทุ่มเจ้าสาวหลับไปแล้ว
ก็มีเจ้าบ่าวไปเดินชี้จุดว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้

มาตอนห้าทุ่ม organize พอทำ backdrop เสร็จ
ก็ไม่ได้ถ่ายรูปส่งไม่ได้ให้ตรวจความเรียบร้อยอะไร
ตื่นขึ้นมาเป็นวันงานแล้วเจ้าสาวบอกถึงกับตกใจ
เพราะไม่ตรงปกอย่างที่คุยกันไว้
หน้างานไม่มีโต๊ะรับซองไม่มี

ทีมงานก็ไม่อยู่ทั้งที่ตกลงว่าจะอยู่จนจบงานค่ะ
หนูจะวีนตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าช่างแต่งหน้าเขาก็บอกว่าให้เงียบไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราวีนปั๊บงานคือพังค่ะ แล้วก็วันที่คุยกันไว้คือเขาบอกว่าเขาจะอยู่ support ในงานจนจบงานแต่เขาไม่อยู่เลยค่ะทำฉากเสร็จแล้วเขาก็กลับไปเลย ไม่เหลือสักคน ฉากตรงที่ว่านับสินสอดอะค่ะ ก็ไม่มีไม่มีเก้าอี้ให้ แล้วก็พวกช่างแต่งหน้าก็เลยไปยกเก้าอี้ของโต๊ะจีน
เธอบอกว่าราคาแพ็คเกจเนี่ยนะคะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็ได้ส่วนลดนะคะเหลือสามหมื่นบาท
แต่พอเสร็จงานออร์แกไนท์ก็ทักไลน์ไปหาเจ้าบ่าว
จะลดให้อีก สองพัน บาทเหลือ สองหมื่นแปดพัน บาท
เจ้าบ่าวโอนเงินไปเรียบร้อยนะคะเจ้าสาวบอกเสียใจมากจนพูดไม่ออก
แล้วก็มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอยากจะให้ออร์แกไนท์เนี่ยมาเคลียร์กันต่อหน้าได้ไหม
แสดงความรับผิดชอบด้วยเพราะนี่คืองานแต่งงานครั้งเดียวในชีวิต
มันมาจากการที่เขารับงานติดต่อกันหลายวัน
ทีมงานไม่ได้พักผ่อนก็เลยเตรียมงานไม่ทัน
ก็ยอมรับค่ะว่ามันออกมาไม่ตรงตามที่สัญญาไว้
เสียใจและรับผิดชอบทุกอย่าง
ก็รับผิดชอบด้วยการลดค่าจัดงานให้ สองพัน บาท
พยายามไปทักไลน์ขอโทษฝ่ายเจ้าบ่าว
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสไปขอโทษต่อหน้า

หลังหักค่าใช้จ่าย เจ็ดพันเก้าร้อย บาท

ก็ถือว่านี่เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับตนเอง
สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ ถามว่า ออแกไนซ์ออกมาพูดแบบนี้มันเป็นการแก้ตัวไหม ใครๆเขาก็มองว่าแก้ตัวแต่ทำยังไงได้มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องพูด ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้คนได้ฟังว่า
ไม่ได้ต้องการที่จะยกเลิกหรือเทงานลูกค้าเลย พยายามหาสิ่งที่มันไม่ครบจริงๆ ทดแทนในส่วนของเรา ของมงคลที่อยากให้มีก็คือมีให้ครบ แต่เพียงแค่ว่ารูปแบบงานมันไม่ได้ตรง
ตามที่เขาตั้งใจให้แล้วก็ได้คุยกับเขาไว้
ซึ่งก็ไม่มีคำไหนที่จะพูดนอกจากคำว่าขอโทษ เจ้าสาวจะงอนเจ้าบ่าวเปล่าเนี่ย เพราะว่าออร์แกไนซ์เนี่ยก็เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวซะด้วยนะ